ช่วงนี้ฝนตกตกนะฮะใครไม่ชินทางและต้องขับรถไปที่ไหนที่
คือน้ำมันท่วมมีแอ่งอย่าคิดว่าเอ้ยฉันรถฉันเคยผ่านได้
ฟูฟูไม่ใช่ที่นี่นะจ๊ะเดี๋ยวจะบอกว่าที่ไหน
เพราะว่ารถฟอร์จูเนอร์คันนี้นะครับ ลงแอ่งน้ำแล้ว
ตีลังกา ตีลังกาจริงๆ โอ้ ค่ะ อุ้ย ตีลังกาป่ะ อะดูอีกทีดูอีกที อุ๊ย เออ อุ้ย ตีลังกา
มันมีช่วงฟื้อแล้วมองไม่เห็นรถเนี่ยหายไปก่อนแป๊บนึงแล้วยังไงอะ โอ้โห นี่
พลิกจนกลับมาเหมือนเดิมเหรอ อ่า ถ้าไม่พลิกทั้งคันก็เหมือนม้วนด้านข้างแหละ
เหมือนไปตะกุยดินตรงร่องกลางมาใช่ไหมนั่นน่ะ เออ ใช่ครับ นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับค่ะ
เจ้าของคลิปเนี่ยขับรถอยู่บนถนนสายกาญจนบุรีไซโยก พอมาถึงโค้งเนี่ยคือโค้งวัดพุปลู นะ ที่ไซโยกกาญจนบุรี
รถยังแล่นได้นะนี่ค่อยๆประคองรถตัวเองเข้าข้างทางไปเจ้าของคลิปบอกว่าเขาเป็นคนพื้นที่เลยรู้ว่าถนน
นตรงนี้ตรงไหนมันเป็นยังไง
มันเป็นหลุมเป็นบ่อมีน้ำขังเป็นแอ่ง
เขาน่ะดีมาช้าแล้วรถข้างหลังก็มาช้าเหมือนกัน
รถจักรยานยนต์ที่ขี่ใกล้ก็เบรกได้ทันนะครับ
เจ้าของคลิปไปถามคนขับรถฟอร์จูเนอร์นะ
บอกว่าให้ช่วยแจ้งตำรวจหรือกู้ภัยอะไร
คนขับปฏิเสธแล้วก็ขับรถออกไปครับ

คนขับขี่บนท้องถนนให้ระมัดระวังอันตรายด้วย
โดยเฉพาะฝนตกอย่าขับเร็วครับ
มันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุครับ